ผ้ามาเบิงนะคะลูกทุ่งสุดฮอตตอนนี้

คิวงานมันหลายคักอีหลีนะคะ

พอไปเช็คอีกทีคุณผู้ชมงานเต้นยาวเหยียดนะคะ
อย่าบอกว่าถึงแค่สิ้นเดือนสิ้นปีเลยจ้า
บางคนข้ามพูนไปถึงนู่นอีกสองปีพ้นนะคุณผู้ชม
คนแรกเลยนะคะคุณจ๊ะนงพนีค่ะ
รั้งบันลังลูกทุ่งสาวซุปตาที่มีงานโชว์ตัวติดต่อมาทุกรูปแบบค่ะ
ดูแค่ตารางงานก่อนนะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมอัดแน่นตั้งแต่ต้นเดือนนะคะยาวมาจนถึงตอนนี้
นับงานดูนะคะนี่แน่นนะคะลายหูลายตาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
อีกสิบกว่าวันที่เหลือโอ้โหคิวแทบไม่ว่าง
และเชื่อเลยค่ะว่าระดับจ๊ะนงพนีแล้วนั้น
คิวงานน่าจะเต็มยาวถึงกลางปีไปเลยคุณผู้ชม
เผลอจองล่วงหน้าข้ามปีก็เป็นได้นะคะ
แต่หลายคนที่จ้างจ๊ะบอกเลยนะคะคุ้มค่าราคาหลายแสนค่ะ
ร้องปังเต้นมัน entertain จัดหนักจัดเต็ม
ขั้นเทพไปเลยจ้าแล้วทุกครั้งที่ขึ้นเวทีมีมีมตลอดเลยนะฮะ
ถ่ายลงติ๊กต๊อกที่ยอดพุ่งเลยมาอีกหนึ่งซุปตาลูกทุ่งนะคะ
คิวงานล้นนะคะเดือนกุมภาพันธ์ยาวไปถึงปลายปีคนนี้เลย
คนนี้นะคะบอกเลยนะคะงานครบเครื่องไม่แพ้ใครค่ะ
ที่คนรอเจอคุณเบิ้ลปฐุมราชมากที่สุด
ถูกต้องคุณก้องห้วยไร่
จะเป็นคู่จิ้นคู่จินหรือคู่กัดก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เรียกว่าเบิ้ลเดี่ยวก็ว่าฮอตแล้วแต่งานคู่ดูโอบอกเลยติดต่อมาแบบว่าต่างประทงต่างประเทศก็มี
ไม่ขาดสายค่ะแต่ต้องติดเบรกผู้จัดผู้จ้างเอาไว้หน่อยนะคะว่างานคู่แบบนี้อาจจะไม่ได้มีตลอด
เพราะอะไรรู้ไหมคะคู่นี้เขาฮอตมากนะคะ

ใช่ลำพังคิวตัวเองคนเดียวก็แน่นลืมแล้วค่ะแต่ว่าจะมาคู่กันในแต่ละงานมันไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะอาจจะต้องจองกันล่วงหน้าที่สำคัญ
กระเป๋าต้องหนักนิดนึงค่ะ
ตอนนี้ก็ ไม่ใช่แค่กุมภาตอนนี้คือคิวงานยาวไปถึง ตุลาพฤศจิกาใช่ใช่ครับ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะครับทั้งเรื่องของเจ้าภาพของเพลงเจ้าภาพของเจ้าภาพของงานละครหรือว่าหนังภาพยนตร์ต่างด้วย
เพราะว่าเพื่อนเองก็เป็นผมว่ามันเตอร์ไพรส์ตัวเองมากในช่วงที่โควิดที่ผ่านมาเราพักงานไม่ได้ทำงานเลย
ผมว่าต้องขอบคุณทางเจ้าภาพที่เอ็นดูเราด้วยแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่แบบพยายามผลักดัน
ทำได้หลายอย่างเพื่อที่จะเรียนรู้ทุกอย่างให้แบบอันนี้เราทำได้ไหมอันนี้เราถนัดหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่งานร้องเพลงงานบวงสวงบวงสวงก็ไปหมด
คือมันครบเครื่องเป็นลูกทุ่งยุคนี้คุณผู้ชม

ปิดท้ายกันที่ฝั่งหมอลำสาวคนนี้นะคะ

คุณแอนอรดีซ้อแอนของเรานะคะ

มาจนถึงตอนนี้นะคะงานยังแน่นเอียดนะคะ

โอ้โหบอสแอนเน้นงานโชว์ร้องรำจัดเต็มทั้งนั้นค่ะ
กรุงเทพก็พอมีส่วนภาคอื่นมีครบนะคะ

หมอลำสาวคนนี้สุดปังงานมาเงินมา
ระวังที่เก็บเงินไม่พอนะจ๊ะบอสแอนจ๋า

นี่แอบส่องเนี่ยกุมภาพันธ์ว่างแค่สี่วันเองพัก

งานป้ายปักโฆษณาไปแบบว่าร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตรเจอตลอดอะ
เชิญพบกับ อันนั้นฝังลูกนิมิตร

งานเดียวกันแบบนี้แถวบ้านที่ฉันปักป้ายแบบนี้

เจอแอนอรดีดีกว่าเจอแจ๊กกะลีนนะ
แต่ถ้าอยากเจอแจ๊กกะลีนคุณผู้ชม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด คชาภาพาไปมูเด้อ